คดีนี้ก็สุราธานีนะฮะคดีที่มีคนถูกยิงเสียชีวิต
แล้วก็คนที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยผู้ต้องหาเขามามอบตัวแล้ว
แต่ว่าญาติของฝ่ายผู้ตายเขาไม่อยากจะเชื่อว่าจะใช่เป็นผู้ต้องหาตัวจริงนะฮะ
คดีที่เกิดขึ้นยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
นายโอภาษชูคงอายุสี่สิบเจ็ดปีวันนั้นถูกคนร้ายใช้ปืนเก้ามอมอยิงเขาที่แก้มข้างขวา
ทะลุไทยทอยเสียชีวิตนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนค่ำนะครับ
ที่หน้าบ้านพักในอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีบ้านเนี่ยเป็นบ้านของอดีตภรรยา
ของนายโอภาษย์เขาคือเขาเลิกกันไปแล้วแต่ว่าก็ยังไปมาหาสู่ติดต่อพูดคุยกันอยู่นะครับ
จากนั้นสามมิถุนายนมีเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนึง
แล้วก็สารภาพว่าเขาคือคนยิงนายโอภาสเสียชีวิตเอง
บอกว่ายิงอดีตลุงเขยเสียชีวิตเอง

วันเกิดเหตุเนี่ยค่ำยี่สิบเก้าพฤษภาคม
เขาไปเห็นนายโอภาษย์กับป้ามีปากเสียงกันเรื่องโทรศัพท์
ที่ทางนายโอภาษย์เหมือนกับไม่ยอมให้ป้าดู
แล้วเห็นทั้งสองคนเขามีปากเสียงกันรุนแรงถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกายกัน
เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้นะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์บอกว่าได้เข้าไปห้ามทั้งคู่
แต่กลับถูกนายโอภาษย์ผลัก นี่ฮะเขาก็โมโหแล้วก็เลยวิ่งไปหยิบปืนในบ้าน
แล้วเอาออกมายิงนายโอภาษย์จนเสียชีวิตนี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ
แต่ทีนี้ญาติของทางฝั่งนายโอภาษเนี่ยเขาก็ยังเคลือบแคลงสงสัยหลายประเด็น
โดยเฉพาะตัวของผู้ต้องหาที่เป็นเด็กชายวัยสิบสี่ปีเนี่ย ไม่เชื่อว่าจะเป็นคนร้ายตัวจริง
ตอนนี้ยังไม่เผาศพนะฮะบอกว่าจะทำพิธีชาปนกิจแบบจำลองก่อน
แล้วจะเก็บศพเอาไว้จะฝากไว้ที่โรงพยาบาลจนกว่าตำรวจจะปิดคดีนี้ แบบสิ้นความสงสัยจริง
เดี๋ยวดูนะครับว่าความสงสัยเขาสงสัยยังไง
เขาจดทะเบียนหย่ากันก็จริงนะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยหย่าในนามหย่าทางธุรกรรม
ยังไปมาหาสู่กันตามปกติฉันสามีภรรยา
จะเรียกว่ายังเป็นสามีภรรยาก็ได้แค่หย่าทางธุรกรรม
เพราะว่ามีเรื่องของการทำธุรกรรมอะไรก็ว่ากันไป
แล้วพี่ชายเองเนี่ยก็เลี้ยงดูเด็กชายวัยสิบสี่ปี

ไม่คิดเลยว่าจะกล้าใช้ปืนยิงใครนะครับ
ตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้มันมีหลายอย่างดูผิดปกติ
อย่างแรกก่อนหน้าที่พี่ชายจะเข้าไปในบ้านของอดีตภรรยา
ตอนนั้นนั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อนซึ่งพี่ชายคุยโทรศัพท์

พอพี่ชายเสียชีวิตแล้วตำรวจเอาโทรศัพท์มาคืนให้กับญาติ
แต่กลับไม่พบประวัติการโทรเข้าโทรออก
ส่วนข้อความในไลน์ ก็เหลือแต่ข้อความที่คุยกับอดีตภรรยาไม่กี่ข้อความเท่านั้น
อย่างที่สอง พี่ชายขับรถออกจากบ้านไปตอนสองทุ่มครึ่ง
ลงเวลาการเสียชีวิตของพี่คือสองทุ่มห้าสิบห้านาที
เท่ากับว่าออกจากบ้านไปแล้วยี่สิบห้านาทีก็ถูกยิงเสียชีวิต
เวลาสั้นอย่างนี้คนร้ายต้องวางแผนไว้ก่อนหรือเปล่า
อันนี้น้องสาวผู้ตายเขาสงสัย
อีกเรื่องหนึ่งครับ ข้อสงสัยที่สาม
บ้านของอดีตภรรยาพี่ชายจุดเกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดอยู่สามตัว
แล้วมีตัวนึงนะปกติมันติดไว้ตรงจุดเกิดเหตุที่พี่ชายถูกยิงพอดีเลย
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงนั้น
คนคนเดียวทำไม่ได้เวลาแค่นั้นจะทำตรงนั้นอย่างเดียวเลยไม่ได้
นอกจากเหมือนกับมีการจัดฉากไว้แล้วเรียบร้อย
ก็พอไปเสร็จก็จบตรงที่ โดน ฆาตกรรมเสร็จอย่างอื่นคือจัดฉากไว้หมด
การที่จะทำให้พี่ชายต้องเสียชีวิตเนี่ย มันเหมือนกับมันมีเงื่อนงำมีการคิดมีแผนมีไตร่ตรองมาก่อน
ประเด็นอีกอย่างหนึ่งประเด็นชู้สาวของพี่ชายที่ว่าพี่สะพ้ายช่วงนี้มันจะมีแบบว่าเหมือนกับ มีการนอกใจ
ส่วนลูกสาวของนายโอภาสที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับบอกว่าที่ผ่านมาพ่อกับแม่เนี่ยยอมรับว่ามีปากเสียงทะเลาะกันเรื่องเงินมาตลอด
หนักสุดเนี่ยพ่อเคยทำร้ายร่างกายแม่มาแล้ว
แต่ก็ไม่เคยทะเลาะกันหนักถึงขั้นจะฆ่ากันได้นะคือทะเลาะกันอย่างมากวันสองวันก็คืนดีกันแล้ว
แม้ว่าจะจดทะเบียนหย่ากันก็ตามแต่ว่าก็ยังอยู่กันเหมือนสามีภรรยาปกตินี่แหละ
วันเกิดเหตุเธอกับน้องสาวแล้วก็ยายไม่ได้อยู่ที่บ้าน ไปทำธุระกันหมด มาทำธุระที่กรุงเทพ
ส่วนตัวเธอเนี่ยเชื่อว่าเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนก่อเหตุเนี่ยคงก่อเหตุจริงนั่นแหละ
เพราะที่ผ่านมาเด็กคนนี้โกรธแค้นพ่อของเธอมาตลอด
เนื่องจากพ่อของเธอกับพ่อของเด็กชายคนนี้มีเรื่องบาดหมางกัน
แล้วเด็กคนนี้ก็เคยด่าพ่อของเธอต่อหน้าเธอมาแล้วนี่ฮะแผนผังครอบครัวนี้นะครับ
เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ มันเค้นฝังใจอยู่แล้วพอพ่อมาหาพ่อโทรมาหา
เป็นบ้านอดีตภรรยาของนายโอภาษย์นะฮะ

เราก็พยายามจะไปขอข้อมูล

ของอดีตภรรยาของนายโอภาสนะฮะบอกว่าตัวอดีตภรรยานายโอภาสเขาไม่อยู่บ้านนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีใครพร้อมให้ข้อมูลด้วยเกรงว่าจะส่งผลกระทบกับเรื่องของสำนวนคดี
เพราะตำรวจก็มาสอบสวนสอบปากคำกันอยู่ตลอด
ชายาเจ้าของคดีนะครับบอกว่าตอนนี้คดีนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี หลักฐานที่สำคัญ
ก็คือผลตรวจคราบเขม่าวดินปืนในที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ส่งไปตรวจอยู่นะครับกำลังรอผลอยู่
ว่าจะตรงกับเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ไหม
หลักฐานต่างที่เจอเนี่ยนะฮะเพราะว่าเด็กเขาบอกว่าเขายิงเอง
เขาโมโหที่ถูกผลักตอนไปห้ามลุงกับป้าไม่ให้ทะเลาะกัน
ผลักก็เลยวิ่งไปเอาปืนในบ้านมายิงเลย
คราบเขม่าวดินปืนต่างเนี่ยถ้ายังอยู่เนี่ยมันก็จะตรวจได้
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำยี่สิบเก้าพฤษภาคมมามอบตัวสาม สามมิถุนายน
ไม่รู้ว่ายังตรวจเจอหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ
ตอนนี้เด็กอยู่ในการควบคุมของสถานพินิษฐ์นะครับท่านผู้ชมครับ